สวัสดีครับผมหมอโดมรถนิยมครับจากสำนักดรกาลาดครับในรายการขับรถคลับของคนรักรถครับวันนี้เรามาอยู่ที่นี่ครับสุสานรถเก่าบางคนเรียกว่าโรงเหล็กบางคนเรียกว่าจังอะไรก็ตามที่กองเศษเหล็กลักษณะแบบเนี้ยที่เกี่ยวกับยานยนต์ทั้งหมดเราอยากจะบอกว่าที่เนี่ยคือขุมทรัพย์ที่นี่คือแหล่งอะไหล่ทุกอย่างนะครับมีให้เราเลือกของบางสิ่ง

ต้องบอกว่าเป็นที่นิยมของหมู่พวกที่ทำงานเกี่ยวกับการแพทย์สังเกตไหม ทุกชีวิตปลอดภัยในวอลโว่พวกหมอพวกอะไรที่ทำงานเกี่ยวกับโรงพยาบาลทางการแพทย์เขาจะใช้รุ่นนี้ซะส่วนใหญ่แล้วก็รุ่นเนี้ย ก็ยังถือว่าในปัจจุบันก็ยังมีคนใช้อยู่แล้วก็ยังเป็นที่นิยมอยู่อะไรอะไรที่ใช้ได้บ้าง อย่างเช่นสมมุตินะ

แล้วอะ เขาอาจจะไปโพสต์ลงอินเทอร์เน็ต ว่าเขามีไฟอย่างเงี้ยคู่หนึ่ง ซื้อหลักร้อย อาจจะขายได้หลักพัน ยกตัวอย่าง
ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีแล้วก็แทบเรียกได้ว่าเกินครึ่งชีวิตมาผมเห็น ภาพของสุสานรถผมเห็นภาพของกองขยะเศษเหล็ก เนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเชื่อไหมครับว่าวันหนึ่งครั้งหนึ่งอะมันเคยสร้างรายได้ให้ผมหล่อ
เลี้ยงชีวิตตัวเองตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักแสนจนถึงหลักล้าน ไม่ว่าการจะเอารถนะครับหน้าตัดไปทำเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์เอาท้ายตัดเอาทั้งคันไปทำงานศิลปะในรูปแบบต่างๆไม่ว่าเราจะทำเป็นโซฟาโต๊ะนั่งโต๊ะทำงาน
อ่างจากุชี่ที่ตกแต่งจากพวกรถเก่าอะเราก็เคยทำมาแล้ว พวกนั้นก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่า ซึ่งเป็นมูลค่าแบบราคาสูง คุณค่าของซากรถเก่า
เราอาจจะจำแนกได้เป็นสองอย่าง หนึ่ง มูลค่าทางวัตถุ สอง มูลค่าทางจิตใจ ของบางอย่างอย่างเช่นซากรถ รถบางคัน
ซึ่งอาจจะไม่มีมูลค่าสำหรับใครเลย แต่เชื่อไหมว่าสำหรับบางคน มันอาจจะเป็นรถคันแรกในชีวิตเขาที่เขาเก็บเงินซื้อมา
มันอาจจะเป็นรถคันแรกที่เขาเคยนั่งไปโรงเรียนกับคุณพ่อคุณแม่เขา มันอาจจะเป็นรถคันแรกของที่บ้านในการใช้ทำกิจการ
วันหนึ่งผู้คนพวกนั้นมักจะถวิลหาคุณค่าทางจิตใจ ซึ่งเรื่องคุณค่าทางจิตใจนั้นน่ะมันไม่สามารถตีเป็นมูลค่าได้ เพราะมันเกิดการซื้อขายกันตามความพอใจ
สิ่งนี้แหละครับที่เป็นความคลาสสิกของซากรถเก่าที่เราได้เห็นกันในวันนี้
สาระความรู้ความบันเทิงครบครัน
สำหรับคนรักรถคลับรถคลับของคนรักรถครับผม